มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวปฐุมธานี

นักศึกษาพนักงานในพื้นที่มหาวิทยาลัย
เห็นรอยเลือดไหมฮะมีเด็กคนนึง

คือรถเนี่ยกำลังจะจอดเพื่อจะส่ง
ผู้โดยสาร เด็กก้าวลงมาก่อน
แล้วหงายหลังพอหงายหลังเนี่ย

เด็กเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

อายุเพิ่งสี่ขวบเท่านั้นนะครับ

ขับรถออกมาจากด้านในมหาวิทยาลัย

เด็กอยู่สองคนนะมียาย

พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุชะลอรถ

เท่านั้นแหละมีเสียงดังกรี๊ด
เกิดขึ้นก็รีบจอดรถ

พยายามไปดึงลูกออกมาจาก

ก็ได้ยินเสียงกรี๊ด พอชะลอจะจอด พอจอดได้ยินเสียงกรี๊ด ก็แค่นั้นเนี่ยผมก็ไม่ไม่รู้ รู้ก็ตอนที่แบบ แล้วมารู้รู้ตอนไหนทีว่า
แม่ของน้องโอ้โหนี่ร้องไห้นะครับ

ลูกชายนั่งอยู่ที่เบาะหน้าของรถราง

ลูกชายอยู่เบาะหน้าส่วนเธอกับยายเนี่ย

นั่งอยู่เบาะหลังมาถึงจุดเกิดเหตุ

ช่วงชะลอตัวยังไม่ทันจอดดี

แล้วพอกระโดดลงไปปรากฏว่าเสียหลัก

จังหวะนั้นเข้าไปใต้ท้องแล้วล้อรถเนี่ย

ทับเข้าไปที่ตัวเด็กนะฮะเธอบอกว่า
เป็นคนสวนของมหาวิทยาลัยครับ

มาส่งแม่แม่ค่ะ

มหาวิทยาลัยที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็บอกตรงกับที่แม่เด็กบอกนะฮะ

จังหวะรถรางมาถึงจุดเกิดเหตุกำลัง
ช่วงชะลอยังไม่ทันจอดดีครับ

แล้วก็ล้มแล้วก็เข้าไปอยู่ที่ใต้ท้องรถก็ถูก

รถรางมาค่ะกำลังชะลอจะจอด
แล้วน้องก็เหมือนว่าเออรถจะจอดแล้วก็เลยโดดลงก่อน แล้วคือ
จอดไม่ทันนะคะแล้วรถก็ล้มแล้วก็โดนทับหัว

กระโดดลงก่อนถึงตรงโค้งเนี่ยนะ